เชิญค่ะ เมื่อกี้หนูไปซื้อตั๋วอยู่ข้างล่างป้าเดินผ่านป้าพูดว่าเสนียดใส่หนู
ป้าเป็นคนยังไง แล้วมึงรับทำไม เดี๋ยวนะคะ ก็คือหันมาพูดใส่หน้าเนี่ยก็ต้องมองสิว่าใครเป็นคนพูด
แล้วป้าก็หันมาชี้ชี้หน้าหนูอีก อ้าวมีตาก็เลยมอง มองทำไมฮะ
ขอบคุณค่ะขอให้คำทุกคำที่ด่าออกมาย้อนกลับไปหาคุณพี่
เชิญเลยค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะขอให้ป้ากลับบ้านดีๆนะคะ ค่ะ
ขอให้ป้ากลับบ้านดีๆนะคะ ลูกหลานเป็นห่วงที่บ้าน กลับบ้านดีๆนะคะ
เชิญค่ะ เมื่อกี้หนูไปซื้อตั๋วอยู่ข้างล่างป้าเดินผ่านป้าพูดว่าเสนียดใส่หนู ป้าเป็นคนยังไง
นะคะ ก็คือหันมาพูดใส่หน้าเนี่ยก็ต้องมองสิว่าใครเป็นคน
พูดแล้วป้าก็หันมาชี้ชี้หน้าหนูอีก ทำไม อ้าวมีตาก็ไว้มองอย่าอย่าเอาเลยค่ะ เอาแสดงความต่ำของคุณออกมา
อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่คะ

ขอบคุณค่ะ ขอให้ขอบคุณค่ะพี่เดินออกมา ย้อนกลับไปหาคุณพี่

เชิญค่ะ เมื่อกี้หนูไปซื้อตั๋วอยู่ข้างล่างป้าเดินผ่านป้าพูดว่าเสนียดใส่หนู
ป้าเป็นคนยังไง เดี๋ยวนะคะ ก็คือหันมาพูดใส่หน้าเนี่ย
ก็ต้องมองสิว่าใครเป็นคนพูดแล้วป้าก็หันมาชี้ชี้หน้าหนูอีก
อ้าวมีตาก็เลยมอง อย่าอย่าเอาเลยค่ะ เอาแซงความต่ำของคุณออก
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่คะมาด่าเด็ก ไม่ไม่ แม่มึงอะ
ขอบคุณค่ะขอให้คำทุกคำที่ด่าออกมาย้อนกลับไปหาคุณพี่
เป็นห่วงที่บ้านกลับบ้านดีๆนะคะ